มีผู้มาเยี่ยมมาเยือนมาทุกวันนะฮะไม่ขาดสายเลยนะครับ
วันนี้มีทั้งมาให้กำลังใจแล้วก็ไม่ให้กำลังใจ

กลุ่มแท็กซี่สุวรรณภูมิคนเสื้อแดงจากหลายจังหวัดนะครับ
กรุงเทพสมุทรปราการปฐุมนนทบุรีสิงห์บุรี
มาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่
บอกมาให้กำลังใจพักเพื่อไทย ฝั่งนี้สนับสนุนค่ะ
มามอบดอกไม้ให้กับเลขาธิการพัก
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง ในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
ช่วงบ่ายก็มีมาอีกนะฮะกลุ่มแดงอีสาน
ช่วงบ่ายนี่คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักนะ มาเจอมาเจอมารับกำลังใจ
บอกขอให้กำลังใจเพื่อไทยในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
ร้องเพลงศรัทธาให้กับพักเพื่อไทยด้วย ใช่ค่ะ
อันนี้ให้กำลังใจแน่นะ ใช่อันนี้ให้กำลัง

ช่วงเวลาเดียวกันก็มีอีกกลุ่มนึงใช่ไหม

โยนทิ้งลงกับพื้นไปเลยค่ะ แล้วก็เผา
ผิดหวังบอกว่าผิดหวังกับอุดมการการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย

ตะโกนต่อว่าอีกฝั่งนึงด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจ

ไปรวมกับเผด็จการแล้วก็ตอนนี้นะ นี่ครับไอ้แดงคมเลยครับ เนี่ยค่ะเผาตรงนี้เลยค่ะ ตอนนั้น
หลังจากนั้นเนี่ยตอนประมาณสักสามโมงครึ่งอันนี้ชุลมุนนะคะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการประชุมสอสอพักเพื่อไทย
กลุ่มเสื้อแดงที่เขาฝั่งนี้เขาไม่ได้สนับสนุน
มาทำกิจกรรมด้านหน้าพักแล้วก็มาปะทะมาเจอกับฝั่งที่เขามาสนับสนุน
มาให้กำลังใจก็มีการตะโกนต่อว่ากัน

นี่ค่ะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ที่เขารักษาความปลอดภัย

อีกกลุ่มที่เป็นต่อต้านพรรคเพื่อไทย

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเพราะมีบางส่วนนะ
มีข่าวออกมาว่าเป็นเสื้อแดงปลอม

แถมยังเอาภาพที่เคยร่วมทำกิจกรรม
คนเสื้อแดงตั้งแต่ปีห้าสามมาให้ดูด้วย
แล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจที่พักเพื่อไทยเนี่ย

ไม่ใช่เพื่อไทยปลอมไม่ใช่เสื้อแดงปลอม
เพราะว่าเคยร่วมชุมนุมกันมาก่อนหน้านี้
แล้วความที่ว่ามายืนอยู่ตรงหน้าตึกไทยซัมมิต
สุดท้ายก็เดินกลับไปตรงหน้าพักเพื่อไทยนะคะ
เพราะว่าก็ไม่อยากจะถูกกล่าวหาอีกว่า
พรรคก้าวไกลนี่แหละสนับสนุนมานะคะ